จะพาไปทานก๋วยเตี๋ยวบะหมี่เกี้ยว

เขาบอกว่าบะหมี่เกี้ยวที่นี่เป็นบะหมี่เกี้ยวกบ

ติดตามเลยในช่วงของ ตลอดกิน ตลอดกิน
ไปกันให้ถูกนะร้านนี้ตีน้อยโอชา
อยู่แถวถนนสายเชียงใหม่เชียงรายอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่
ได้ยินไม่ผิดฮะที่นี่เขาเอากบมาทำเกี้ยว
รวมไปถึงซุปตุ๋นยาจีน
ก็คือเนื้อกบเนี่ยเขาจะมาห่อเป็นเกี้ยวครับ
แล้วส่วนที่เหลือล่ะแข้งขามันนะ
เอาไปทำเป็นซุปกบตุ๋นยาจีน
แต่ว่าเคยได้ยินนะซุปกบอะเขาบอกมันอร่อยอยู่นะ
ทำเล่นไป บางคนไม่ชอบทานพอได้ลองกินเท่านั้นแหละรักเลย
เอาแล้วขายแพงไหมบะหมี่เกี้ยวกบธรรมดาชามละแปดสิบบาท
เกี้ยวกบสามลูกพร้อมบะหมี่เหลืองและหมูแดง
ถ้าสั่งพิเศษราคาอยู่ที่๑๒๐บาทจะได้มาเป็นถาดเลยนะจ๊ะ

ใช่ครับแล้วทางร้านก็มีซุปกบตุ๋นยาจีนอีกชามละสี่สิบเก้าบาท

ราคาไม่แพงเขาบอกว่าเป็นเมนูที่หาทานยากนะครับ
เขาบอกว่าตีนกบเนี่ยนะขามันเนี่ยนะเอาไปชุบแป้งทอดขายอีกด้วย
หนังกบเอามาทอดกรอบ โอ้โห น่า
ทุกส่วนของกบ กินได้หมดเลย เนี่ยที่ที่เขาเลี้ยงกบ ค่ะ นี่คือ
แล้วก็ช้อนมาขายแบบนี้ คุณนพดลจันหอมเจ้าของร้านบอกว่าก่อนหน้านี้ อู้
ทางร้านเนี่ยที่จะทำบะหมี่เกี้ยวหลากหลายชนิดเนี่ย
มาวันหนึ่งเดินทางไปเที่ยวหมู่บ้านบ้านโป่งสามัคคีตำบลป่าเมี่ยง
อำเภอดอยสะเก็ดเห็นชาวบ้านรวมตัวกันทำเป็นวิสาหกิจเลี้ยงกบ
สั่งซื้อกบมาทดลองทำเกี้ยวให้คนในครอบครัวได้ทานกัน
ก่อนจะนำมาขายเนี่ยทุกคนต่างก็ เห็นไปในทางเดียวกันว่า อร่อยมากเลย
เพราะฉะนั้นก็เลยมาทำขายอยู่นี่แหละครับใครอยากทานบะหมี่เกี้ยวกบ
และความหลากหลายของเมนูกบไปกันได้ที่ร้านตีน้อยโอชา
เดินทางไปทานได้ทุกวันนะเขาบอกว่าเปิดทุกวันแหละ
ตั้งแต่หกโมงครึ่งจนถึงสิบหกนาฬิกาก็สี่โมงเย็น
สอบถามหมายเลขโทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ หก แปด เจ็ด ครับ
กินกันอเด็ดอร่อยนะคะแล้วอย่าลืมส่งข้อความมาด้วยนะ
ไอติมชอบกินเมนูอะไรรสอะไร